ฉันเอาคุณมาอ่านข่าวกับดิฉัน

นี่ กำลัง จะนำ เข้าข่าว พากันเต้นไม่หยุดเลย

ไม่ใช่ คนใสล่ะ คนอุบลราชธานีนี่ล่ะ

เลยอยากพากลับบ้านเกิดนะคะไปพาคุณผู้ชมไปดูการทำกระติบข้าว
แต่ว่าทำด้วยต้นแยงเขาบอกว่าทนดีนักแหล่

ต้นแหย่งเหรอคะ ต้นแหย่งค่ะ เป็นจังใส
ต้นคล้าสารเรียกให้เป็นภาษากลางนิดนึงนะคะ
หรือที่ชาวบ้านบ้านโนนใหญ่ตำบลกลาง
อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีเรียกว่าต้นแหยงค่ะ

ถือว่าเป็น วัตถุดิบ สำคัญในการนำไปจักสานกระติบข้าวเหนียวขายสร้างรายได้มันเป็นพุ่งใช่ไหมครับนี่
ช่วงหน้าแรงแบบนี้ทุกคนต้องปรับตัวกันหมดนะคะ
คุณบังออนสรสิทธิ์นะคะบอกว่า
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านจะสารกระติบข้าวเหนียวไว้ใช้เองในครัวเรือน
แต่ว่าภัยแรงนี่มาเร็วแล้วก็รุนแรงกว่าทุกปีค่ะ
ชาวบ้านต่างหันมายึดเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ช่วงหน้าแล้ง
หลังจากไม่สามารถเพาะปลูกพืชผลได้นะคะ
ปกติกระติบข้าวเหนียวจะสานจากไม้ไผ่ที่เห็นกันทั่วไปนะคะ
แต่ว่าชาวบ้านที่นี่นะคะย้ำว่าบ้านโนนใหญ่ค่ะ
นิยมใช้ต้นแยงเพราะว่าลำต้นเนี่ยเป็นปล้องยาวๆเนื้ออ่อน
ทำให้มีความยืดหยุ่นกว่าต้นพาย

เมื่อได้รับความชื้นจากข้าวเหนียว

ใช้งานได้นานกว่ากระติบข้าวเหนียวจากต้นไผ่ด้วย

ก็สามารถหาได้ทั่วไปตามหัวไร่ปลายนา
แต่ว่าชาวบ้านบางส่วนจะปลูกไว้สวนหลังบ้านเลยนะคะ
การนำต้นแหย่งไปทำกระติบข้าวค่ะ
ต้องเลือกต้นที่มีอายุหนึ่งปีขึ้นไป
เหมาะแก่การนำมาทำเป็นเส้นตอก
จักสานจะต้องทำเป็นตอกยาวๆแบบนี้ก่อนถึงจะสานได้นะคะ
เอาไปตากแดดหนึ่งสัปดาห์ขูดออกไส้ออกนะคะ
ให้เหลือแต่เปลือกนอกเพื่อที่จะนำมาเป็นเส้นตอกค่ะ
และระหว่างที่จักสานจะต้องจุ่มน้ำเส้นตอกเป็นระยะ

แต่หากต้องการเสริมความแข็งแรงให้กระติบข้าว
ให้นำเส้นตอกไม้ไผ่ไปเสริมบริเวณฐานที่ทำจากก้านตาล
แล้วก็เย็บด้วยเชือกติดกับก้านตาลนะคะ
แค่นี้ก็จะได้กระติบข้าวที่แข็งแรงทนทาน
ข้าวเหนียวไม่ติดกระติบล้างง่ายดีนักแล เออ
นี่จากผู้รู้ผู้ใช้จริงเลยนะคะ

มีราคา หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทแล้วแต่ขนาดไปนะคะ
ทุกวันนี้ก็จะมีพ่อค้าคนกลางขับรถไปรับซื้อจากชาวบ้านถึงที่เลยค่ะ

เดือนละไม่น้อยเลย ห้าพัน ถึงหนึ่งหมื่ น บาทเลยอะ โอ้
เรียกได้ว่าสร้างรายได้เป็นก่อเป็นกรรม

แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาชาวบ้านที่

ติ๊บข้าวไม่อยากให้ข้าวติดกระติ๊บใช้ต้นแหย่ง

ติดมือเนี่ย ทำไงคะ?

นี้แหละ เป็นทริคง่ายแล้วกันสำหรับคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าใครมีทริคการปั้นข้าวเหนียวแบบนี้

วันนี้จะพาไปดูเรื่องราวของของเก่าอีกแล้ว
หน้าดิฉันบ่งบอกถึงสมัยนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้

ครั้งที่หนึ่งมันจะเก่าเกินไป
ครั้งที่สองนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นโรงพักเก่าค่ะ

ที่สำคัญคือยังคงใช้งานได้อยู่

ไปติดตามกันว่าจะสวยงามขนาดไหนค่ะ

ในอดีตคือสถานีตำรวจภูทรตำบลแม่วิน
อำเภอสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
มีอายุประมาณกว่าเจ็ดสิบปีแล้ว
และมีมาตั้งแต่ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองอย่างที่บอกไป
โรงพักแม่วินมีตัวอาคารสองชั้นทำด้วยไม้สักทั้งหลัง
บนชั้นสองมีห้องขังแล้วก็ห้องทำงานของตำรวจค่ะ
ส่วนทิศตะวันตกนะคะเป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่

อาคารทั้งสองหลังมุงหลังคาด้วยสังกษี
ตั้งแต่เริ่มสร้างจนถึงปัจจุบันนี้
ยังเป็นสังกษีอยู่นะคะ
สาเหตุของการตั้งโรงพักแห่งนี้
เนื่องจากว่าตำบลแม่วินเป็นหนึ่งในเส้นทางเดินทัพ
ของทหารญี่ปุ่นสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเอง
ที่จะเดินทางผ่านจังหวัดแม่ห้องศรไปยังประเทศพม่า
นอกจากนี้นะคะยังมีพื้นที่ติดต่อกับอำเภอเสมิง

ซึ่งสมัยหนึ่งมีการเคลื่อนไหวของพกค.
หรือว่าผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิตนั่นเองนะคะ
และก็มีการแพร่ระบาดของยาเสพติดด้วย
จึงมีการตั้งโรงพักแห่งนี้ขึ้นมา
แต่ปัจจุบันค่ะมีการยุบรวมสถานีตำรวจภูธรตำบลแม่วิน
รวมกับสถานีตำรวจภูทรแม่วางเมื่อสิบห้าปีที่ผ่านมาแล้ว
ทางผู้บังคับการทางผู้บังคับบัญชาระดับสูงนะคะได้มีการมอบนโยบาย
ในการอนุรักษ์โรงพักเก่าเอาไว้
เนื่องจากยังสามารถใช้การได้อยู่
จึงเปลี่ยนจากสถานีตำรวจมาเป็นหน่วยบริการประชาชนตำบลแม่วินแม่วินค่ะ
และในแต่ละวันจะมีตำรวจจากโรงพักแม่วาง

ประจำการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกๆวันเลย
เจ็ดสิบปีผ่านไปแต่ว่าก็ยังจะต้องเข้าเวรกันอยู่
เป็นการรักษาสภาพโรงพักที่มีอายุยาวนานแห่งนี้เอาไว้

ฉันมองแล้วรู้สึกว่ามันยังคงเหมือนเดิม

ไปโรงพัก เลย ปกติก็ไม่ทำผิดอยู่แล้ว ทำไม

เอาลืมเลยต่อไปเลย เป็นเอาเป็นเรื่องของ
เรือนะคะเรือตะเคียนนะคะไม้ตะเคียนค่ะ
อายุมากกว่าสองร้อยปีใช่เรื่องโบราณอันนี้โบราณกว่านั้นอีกนะคะเจ็ดสิบปีอันนี้สองร้อยปีนะคะ
พบขณะที่ไปขุดลอกหนองน้ำสาธารณะนะคะในพื้นที่จังหวัดสกลนครค่ะ
นี่เลย ลำใหญ่มากๆนะคะในขณะที่ขุดลอกหนองน้ำสาธารณะนะคะ
ก็ไปพบเรือโบราณสองลำขนาดค่อนข้างสมบูรณ์
อยู่กลางหนองน้ำความกว้างหนึ่งร้อยเมตรยาวหนึ่งร้อยแปดสิบเมตร
ซึ่งเป็นแหล่งน้ำสาธารณะของหมู่บ้านโพนแดงตำบลดงมะไฟอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
ลำแรกนะคะยาว สิบเอ็ด เมตร แปดสิบ เซนติเมตร กว้าง ห้าสิบ เซนติเมตร

เอาเหรอส่วนอีกหนึ่งลำนะคะสิบเอ็ดเมตรสี่สิบเซนติเมตรกว้างอีกห้าสิบเซนติเมตร
เรือทั้งสองลำเป็นเรือที่ขุดพบและทำจากไม้ตะเคียนนะคะ ค่ะ
นายทรัพย์สินพรหมสาขาณสกลนครเป็นนายกอบตบงมะไฟดงมะไฟนะคะเล่าว่า
ขณะที่คนงานขุดลอกหนองน้ำค่ะเพื่อที่จะแก้ปัญหาภัยแล้ง
โดยใช้เงินงบประมาณโครงการตำบลละ ห้า ล้านบาทของรัฐบาลนะคะ
พบหัวเรือโผล่ขึ้นมาสองลำเลยพร้อมกันจึงใช้ความระมัดระวังในการขุดนะคะ
จนกระทั่งพบว่าเป็นเรือไม้ตะเคียนก็ได้โทรไปแจ้งกรมศิลปากรนะคะ
ให้เข้ามาตรวจสอบเบื้องต้นหลังจากการตรวจสอบแล้วก็พบว่าอายุเนี่ยไม่ต่ำกว่า สองร้อย ปีแน่นอนนะคะ
ชาวบ้านก็หารือกันเพื่อที่จะเตรียมนำขึ้นไปรักษาไว้ที่บริเวณวัดบ้านโพนแดง
เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาและสักการะบูชาต่อไปนะคะ
สำหรับสิ่งที่สำคัญนะคะที่จะไปบูชาเรือไม้ตะเคียนสองลำนี้นะคะ
นอกจากทูบเทียนดอกไม้แล้วอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากคือแป้ง

ใช่ ทาหน้าก่อนแล้วค่อยจุดธูปเทียน อ๋อ เพราะว่าต้องเจอคนเยอะ
โอเค จริงแล้วเนี่ยมีเกร็ดเล็กน้อย
คือเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเรือลำหนึ่งเป็นเรือขุดต้องใช้ตะเคียนทั้งต้น
คุณเป็นอะไรคะ อ๋อขำ
เดี๋ยวขำให้เสร็จก่อนไปดูข่าวนี้เลยดีกว่านะคะ
วันนี้จะพาไปติดตามเรื่องราวสนุกกันต่อที่จังหวัดอ่างทอง
เขาเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่เรียกว่าแย้ลงรู
เคยไหม ปกติ เราเห็นแต่แย้เนี่ยวิ่งลงรูใช่ไหมคะแต่อันนี้เป็นการละเล่นพื้นบ้านที่เรียกว่าแย้ลง รู ไม่เคย อะ รู้
แต่ว่าจริงแล้วไฮไลท์มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นค่ะ
มันอยู่ที่การออกสเต็ปของแดนเซอร์เหล่าสาวประเภท๒
ไปดูกันซิว่าจะจัดเต็มขนาดไหน หนึ่งสามเรื่องรั่วหนึ่งสองเอาหนึ่งสองสามเข้า บิดบิดบิดเธอต้องบิดบิดบิดซ้ายบิด
เป็นไงล่ะครับลีลาท่าเต้นและชุดจัดเต็มของกองเชียร์สาวประเภทสอง
ที่กำลังเต้นกันอยู่กลางสนามก่อนเปิดเกมการแข่งขันแย้ลงรู
ในการแข่งขันกีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์

ตำบลไผ่วงอำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง
ลีลาท่าเต้นของทั้งสามนางนี้
นอกจากจะถูกอกถูกใจกองเชียร์
ส่งเสียงกรี๊ดกันทั้งสนามแล้ว
ยังถูกใจนายเสน่ห์แก้วจินดา
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่วงเจ้าภาพงานนี้
ถึงกับต้องเรียกทั้งสามนางมาตบรางวัลให้กันเลยทีเดียว
หลังจากนั้นก็ได้เลิกการแข่งขันแย้ลงรู
กติกาง่ายให้สุภาพสตรีแปดคน
นำล้อยางรถจักรยานยนต์คล้องเอว
ออกแรงดึงให้มากที่สุดเพื่อคว้าธงที่อยู่ตรงหน้า
หากใครสามารถออกแรงคว้าธงมาได้ก็ถือเป็นผู้ชนะทันที
การแข่งขันครั้งนี้มีน้องตั้มวัย ยี่สิบสาม ปี
แบกน้ำหนักกว่าร้อยกิโลกรัม
เป็นตัวเต็งของเทศบาลตำบลบางจักร
ที่พกความมั่นอกมั่นใจมาเกินร้อยเหมือนน้ำหนัก
หวังคว้าชัยชนะด้วยได้เปรียบด้านรูปร่าง
เมื่อเสียงนกหวีดดังขึ้น ทุกคนต่างออกแรงอย่างเต็มที่
น้องตั้มก็จัดเต็มแบบไม่กลัวเชือกขาด
ท่ามกลางกองเชียร์ที่ลุ้นกันตัวโกง
สุภาษิตไทยยังใช้ได้ดีความแน่นอนคือความไม่แน่นอน
น้องตั้มตัวเต็งกลับบ้านเป็นฝ่ายพ่ายไปอย่างฉิวเฉียด
แต่ตลอดการแข่งขันเต็มไปด้วยความสนุกสนาน
สร้างความประทับใจให้ผู้ร่วมงานเป็นอย่างมาก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

เบรกก่อนนะคะช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปดู
หล่อและดีมีในโลกมีในโลกนะคะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่